จอ โอ้ยโอ้ยโอ้

สงสัยจะคิดถึงงานโชว์ตัวบนเวทีใช่ไหมล่ะคะพี่ไผ่คะ
ก็เลยขอเนรมิตแปลงผักให้กลายเป็นเวทีมาซะเลย
ขยับแข้งขยับขาขยับแขนมวลซื่นแท้
คิดซะว่ากำลังโชว์มอบความสุขบนเวทีให้แฟนเพลงใช่ไหมล่ะคะ
ก็แม่ว่างจากงานร้องเพลงงานแสดงคอนเสิร์ตมานาน
พอเพลงมาจังหวะมันได้ก็ต้องออกสเต็ปกันนิดนึง
ว่าแต่เก็บผักธรรมดาโลกนี้จำ
มันก็เลยต้องมีลีลาท่าทางการเก็บสักหน่อย
เออแต่ตอนล้มไปเนี่ยเพราะเก็บจนล้มหรือว่าเพราะแอคติ้งค่ะพี่ไผ่ค่ะ